คุณผู้ชมคะดูเรื่องนี้ก็ต้องระวัง
ถ้าอยู่บนท้องถนนอยู่ดีขับรถอยู่
ติดไฟดงไฟแดงคุณสองคนได้ยินเสียงปั้งปั้งปั้ง
คล้ายปืน ตอนนั้นจะทำไงกันดิฉันถามคุณแค่

ที่อยู่ในเหตุการณ์ทำแบบคุณสองคนนี่แหละคือหมอบให้ต่ำที่สุด

ทำไมมันมีคนยิงปืนอยู่บนท้องถนนที่รถเยอะแบบนั้นไปดูค่ะ
อะไรอะ
หนูว่านั่นตำรวจ ไม่รู้ อุ้ย

แล้วคุณรู้ไหมเหตุการณ์นี้คืออาจจะไม่เห็นว่ามีตำรวจ

เขาบอกว่าเขามายิงสกัดรถ
ที่เป็นรถของคนร้ายค่ะซึ่งเป็นเรื่องของยาเสพติด
แล้วเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะสักช่วงเวลาประมาณหกโมงครึ่ง
ตำรวจสนหลักสองค่ะรับแจ้งเหตุนะคะ
คือเขาบอกว่ามีตำรวจนอกเครื่องแบบไปพยายามยิงสกัดยางรถยนต์ของแก๊งค้ายาเสพติด
แล้วตรงนั้นมีรถชาวบ้านได้รับความเสียหายหลายคัน

แถวบางแคร์เจ้าหน้าที่ไปถึงก็ไปรุดไปตรวจสอบ
มีรถของประชาชนที่มาจอดชิดขอบทางด้านซ้ายประมาณสักหกคัน
ซึ่งรถหกคันนี้ได้รับความเสียหายถูกชนท้ายบ้าง
มีรอยถลอกตามด้านข้างรถบ้าง
แต่ไม่เห็นว่ามีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่นะคะก็เลยให้ผู้เสียหายเนี่ยประสานประกันมาดำเนินการ
ทีนี้ไปสอบถามคนหนึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เขาชื่อว่าคุณวิโรธนามสมมุตินะคะอายุสามสิบสองปี
คุณวิโรธเล่าแบบนี้บอกว่าตอนนั้นผมมาจอดรถติดไฟแดง
แล้วผมได้ยินเสียงปืนดังมาจากนอกรถ
ปั้งหลายนัดผมมาทำอะไรไม่ถูก
สิ่งที่ผมทำได้และผมคิดได้คือผมมอบต่ำสุดอย่างเดียว
แล้วหลังจากนั้นมีรถมาชนท้ายแล้วขับแซงไปหลายคัน
ก็เลยเนี่ยมาเห็นว่ารถเก่งคันสีขาว
บอกว่าไม่ทราบรุ่นไม่ทราบทะเบียนคันนั้นแหละค่ะ

แล้วก็บอกว่ามีตำรวจบอกว่าเหตุการณ์นี้

มายิงสกัดรถของแก๊งค้ายาเสพติด

ทางด้านของภูมิกับสนหลักสองบอกแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยมาจากการติดตามจับกลุ่มของฝ่ายสืบสวนกองบังคับการ
ตำรวจนครบานแปดนครบานเจ็ดนะคะ
เฝ้าติดตามผู้ต้องหารายละเอียดเปิดเผยไม่ได้
เพราะอยู่ในเรื่องของระหว่างการขยายผล
เดี๋ยววันนี้ไม่แน่อาจจะมีการแถลงจากนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ถึงเรื่องนี้ค่ะ